ร้อยเอ็ดหน่อยเมื่อวานนี้ตอนบ่าย

ไอ้รถที่จอดอยู่ใต้ถุน ก็ไหม้ด้วย อ๋ออุ้ย

เหลือแต่โครงดูแล้ว

โหมแรงมากครับบ้านหลังนี้

เป็นบ้านไม้สองชั้นยกใต้ถุนสูง

ระดมฉีดน้ำนะครับให้อยู่ในวงจำกัดก่อน

ตรวจสอบเบื้องต้นไฟมันไหม้เสียหายทั้งหลังทั้งหมด

สอบถามนางทองภูลเพิ่ม

ก่อนเกิดเหตุท่านก็พักผ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ

เนี่ยฮะดูสิครับ นั่นแหละ อ๋อ
โยต้าป่ะโคโลล่า

แต่จู่เนี่ยเสียงดังระเบิดมาจากชั้นสอง

ขึ้นไปดูปั๊บไฟมันไหม้แล้วทำยังไงอะ

ชาวบ้านก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
พนักงานสอบสวนมาถึงมันเป็นอย่างนี้ซะแล้ว

เป็นหลักฐานจะเอาไปลงบันทึกประจำวัน

ไฟฟ้าน่าจะรัดวงจรแหละนะ
หลังจากนี้จะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
นะครับเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไป
โอ้ยมีลูกมีหลานบ่อนี้
ลูกหลานต้องมาช่วยดูช่วยพาท่านไปอยู่ด้วยก่อน